ว่ามันแล้วนะครับแต่ผมมั่นใจครับว่าคู่เอกมันกว่านะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับมุมแดงขวามือผมครับสันเพชรนำแสงก่อสร้างน้ำเงินนี่ฟ้ามงคลแถมบางไทรครับ

มีเข่าวงในเหนียวแน่นเลยนะครับ

เอาละครับเมื่อใจน้องไม่กลัวใจพี่

ติดตามวิทยา ฝ่ายแดงเข่าพญาย
แทงเข่าเขาคือสันเพชรนำแสงก่อสร้าง ถล่มกับฝ่ายน้ำเงิน จอมเตะดินระเบิด เปิดเกมรุก ไล่เตะเขาคือฟ้ามงคล

อายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัด
หนองคาย ชกมาแล้ว แปดสิบ ครั้ง

แพ้ สิบห้า ครั้งเสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเด่นเกียงไกรสิงห์มาวินที่เวทีมวยลุมพินีครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินฟ้ามงคลแถมบางไทร ชื่อเกียงไกรโคตรเสนา
อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ ห้าสิบห้า ครั้ง แพ้ สิบสี่ ครั้ง และเสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
ในประวัติน่าจะลงมาผิดนะน้ำเงินน่าจะเป็นคนบุรีรัมย์มากกว่า
ครับ นะ เท่าที่สอบถามมานะครับจากฟ้ามงคลน่าจะบุรีรัมย์เลยครับ

เดิมเขาไอ้นี่ครับชื่อไก่ชน

กับไก่ชนสบุญเยี่ยมแล้วมาเปลี่ยนเป็นเพชรเกียงไกร

เมื่อก่อนก็อยู่กับราชานนท์นะครับ
พอตอนออกมาเนี่ยแล้วก็สันเพชรก็สวนทางกันก็เข้าไปซ้อมที่ราชานนท์

น้ำเงินอยู่กับพี่เอกบางไซครับ
เอกบางไซตอนนี้ทำค่ายใหม่แล้วครับ

เลยนะครับสามคู่ที่ผ่านมาครบทุกรสชาตินะพี่ชัยนะ
คู่เอกก็ราชสิงห์ครับ
เป็นฝ่ายย้ำชัยเอาชนะคะแนน
ทายาทแถมบางไซไปป้องกันแชมป์ไว้ได้ครับ

มุมแดงนี่มวยของเสียหมอนแล้วครับน้ำใสก่อสร้าง
น้ำเงินมวยของประธานเอกบางไซครับ
น้ำเลี้ยงสีเสื้อหน้าเสือดีทั้งคู่ครับ

ที่น้ำเงินเนี่ยโอ้โหเก๋าเหลือเกิน ครับ
กระดูกว่าแล้วกันว่านี่ต้มน้ำซุปไม่เปื่อยเลยนะครับ
ฟ้ามงคลครับต่อยมานานกว่าแล้วครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับพันเอกจีรวัตรอินเอี่ยมครับ
เดี๋ยวดูครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐหายไปหนึ่งสัปดาห์กลับมาสัปดาห์นี้นี่โอ้โห

วันที่สิบหกเพิ่งลุ้นหวยกันไป

แฟนว่าอะไรน่าลุ้นน่ามันกว่ากันครับ
สดกับเก๋าครับคู่นี้คุณชอบใครติดตามยกที่หนึ่งครับ
คุณนำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณครับเสาร์สิบแปดกุมภาพันธ์
สันเพชรนำแสงก่อสร้างแดงนะครับฟ้ามงคลแทมบางไทร วันนี้แทมบางไทรนี่ส่งมาสามคนเลยนะครับ
ฟ้าประธานหรือว่าทายาทนี่ไปแล้วแพ้ราชสิงห์มีสันเพชรเจอกับฟ้ามงคลแล้วก็ชัยมงคลเนี่ยกับอนันตศักดิ์ด้วยนะครับ
แต่รุ่นน้องนะว่างั้นนะฟอร์มใกล้เคียงกันนะ น้ำเงินนี่สุดท้ายมาโชว์ฟอร์มสวยงามมาก นะ อืม เออ

นี่หรือไอ้เจ้าไก่ชนสอบุญเยี่ยมเก่านะ จังหวะฝีมือลีลาจัดจ้าน
สดสุดท้ายนี่ชนะไอ้เพชรนิยมอะ
ออกลีลา โดย ภายใต้การดูแลจากทีมงานของประธานเอกบางไทร นิยมไปไม่เป็นเลยนะวันนั้น
นี่ฝ่ายแดงสันเพชรถีบทำลายจังหวะหน้าเด็กเด็กนะ

แดงรูปร่างดีนะ ใช่รูปร่างใหญ่เลย
ต้องเปิดเกมนะเพราะเข่าในอาชีพเนี่ย
เขาอาชีพนะว่างั้นเถอะน่าจะอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะ
แต่ต้นน้ำเงินนี่เพลินเลยนะ
ลีลาฝีมือออกแข้งออกข้างออกไปเรื่อยลายนี้
พวกฝีมือไม่ไม่กลัวไหนว่าอย่างนั้นเถอะ
นี่ครับกับยอดมวยไทยรัฐติดตามกันได้ทุกวันเสาร์นะครับ

โมง มนตรีสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
นอกจากนักมวยสองคนแล้วครับบนเวทียังมีพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมอีกคนหนึ่งด้วยนะ อืม
ให้คะแนนมีชุมพลอินทยศสุวิทย์กาลีชิตแล้วก็นรงค์รวมจิต

นี่ก็พูดถึงคู่ชิงแชมป์เมื่อสักครู่นี่
ราชสิงห์นี่มาเสียยกสี่ยกเดียวนะ
เสียก็ไม่เต็มยกด้วยนะปลายยกก็ยังได้คืนมาอีกหน่อยหนึ่งยกห้านี่แม่โดนเข้าไปชุดเดียว

คือเกมมันจะต้องลงทุนตลอด

ต้องต่อยอาชีพที่เจ้าตัวถนัดแล้วมวยอย่างนี้มันต้องหยุดหยุดไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยสามยกไปชกตามเกมแดงซะเยอะนะครับ

สันเพชรสันเพชรฝ่ายแดงขยับรุ่นน้องเปิดเกม

เวทีแล้วไม่มีการกลัวใครทั้งนั้นล่ะครับ
ไม่สนใจใครแล้วเอาชัยชนะอย่างเดียว

แต่ไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่นะ อืม
ไก่ชนหรือฟ้ามงคลเอกบางไทร ฟ้าม
คนนี้ชกนี่แทบจะไม่ต้องมีพี่เลี้ยงแล้ว
เก๋าเกม แข้งขวาติดบัง
ชกเองแก้เกมเองเสร็จเรียบร้อย
นี่เดินทางมาไกลนะหนุ่มหนองคายนะ
แฟนมวยครับสัปดาห์หน้าครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ครับ คู่เอกนำรายการโบวี่ลูกเมืองเพชรพบกับ คมอาวุธ เอฟ เอ กรุ๊ป รองคู่เอกแสนธนงต่อศิลาชัยพบกับฤทธิชัยสิทธิสารวัตรเสือ คู่ที่สองเลิงสิทธิ ครับ
คู่แรกครับสำราญศักดิ์วมวยไทยศึกษาจอมบึง
พบกับเสน่หงามโรงแรมนัชชา
แล้วก็หลังคู่เอกกระโด่งดังพุ่มพันธ์ม่วงพบกับกระต่ายทองพรสุรินทร์
สิงห์สมุทรสวาสนาพบกับเพชรเมืองคมสพิชิตชัยครับ

มีนัดการที่ศึกยอดมวยไทยรัฐบนเวทีตามกันต่อครับ

ฟ้ามงคลแพมบางไซน้ำเงิน
แดงต้องเปิดเกมบุกนะครับได้ใหญ่ได้สด
น้ำเงินนี่รุ่นพี่ไก่ชนเดิมนะครับ
ต้องต้องลุ้นในแล้วครับเข่าอาชีพสันเพชร

ค่อยเบียดค่อยละเมียดเข้าไปทีละนิด

ต้องออกต้องเตะต้องต่อยนะครับ

แต่น้ำเงินชอบไปชกแบบนี้ไม่เหนื่อย
เป็นเกมของน้ำเงินมันตั้งรับรออยู่แล้ว

มีสะดุ้ง นะ หั่นแบบนี้ต้อง ระวังนะ แม่ แข้งขวาแข้งนี้

เพราะจังหวะแบบนี้ตีเล็กเคยโดนทงชัยหั่นมาแล้วนะ
พี่ป่าสมัยก่อนป้องเดียวสองท่อนเลยนะ
เหลี่ยมตัวเหลี่ยมตัวไล่แขนไล่แขน

ถ้าไหล่แขนแบบนี้ถ้าตีไม่ได้ในปัญหาอาจจะเกิดขึ้นกับแดงได้นะ
สันเพชร นี่
เดินฟันด้วยศอกขวาสันเพชร
ผายมือด้วยไม่มีอะไรน้ำเงินบอกไม่มี
ลีลาออกลีลาออกลีลา

ยังทำอะไรกันไม่จะแจ้งนะคู่นี้

น้ำเงินนี่กะมาเอาคูณสองเลยนะ
ทำได้หรือเปล่ารุ่นน้องนี่ห้าวจริง

แต่ว่ารุ่นพี่ก็ไปสบายนะ

แข้งซ้ายเป็นใบเบิกทางสำหรับสันเพชร

มีอาวุธมวยครบสูตรนะ
ถ้าภาษาคนรู้ไอ้แดงนี่หน้าเด็กเด็ก

ทำอะไรออกไม่ออกยังจับทางไม่ได้นะ

ขยับออกฟุตเวิร์กออกซ้ายออกขวาออกเหลี่ยม

โอ้ยเกี่ยวล่างลูกนี้เลย

เราไม่เป็นไรแต่ตัวมันอาจจะเจ็บได้นะ

เอาละครับว่ายังไงเกมปลายยก

ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะทั้งคู่ อืม

แบบนี้ ยกสามมาแดงต้องเปิดแล้วยังขยับ

แสนเพชรจริงมันก็เปิดตลอดนะ

ยึกยึกตัดล่างตลอดเกี่ยวไปเรื่อย

หมัดค่อนข้างอันตรายนะครับเห็นแล้วต่อยแล้วหน้าสั่นเหมือนกัน หมดยกสอง
ครับมวยคู่เอกครับผ่านไปแล้วครับสองยกโอ้โหทางด้านฝ่ายแดงครับ
สันเพชรเนี่ยเตะตัดล่างครับ ฟ้ามงคลเสียหลักล้มไป

ต่อนะครับทาง เฟซบุ๊ก ของไทยรัฐทีวีครับโอ้โหยอดคนดูนี่หลายแสนเลยนะครับ

พวกเราทีมงานก็ขอสัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่

บนเวทีครับเกมยกที่สามมวยคู่เอกต้อง
ต้องรีบต้องไวครับต้องเปิดเกมตลอด
สันเพชรมารอมานิ่งมาเฉยไม่ได้ครับแข้งขวา
แต่ว่าต่อยสุขุมดีเหลือเกินนะ ไอ้เจ้า
ฝ่ายฟ้ามงคลไล่แขนวงใน ตีได้หรือเปล่า
อยู่ที่ในแล้วว่าไล่แขนแล้วจับในเนี่ยตีได้หรือเปล่า
ถ้าน้ำเงินกดมาข้อแข็งถ้ากดอยู่นี่แดงเหนื่อยเหมือนกันนะ
ตอนนี้ยกสามแล้วน้ำเงินยังไม่เหนื่อยเลย
ฟันซ้ายเจอแข้งซ้ายผวาผวาเดิ
ต้องต้องเปิดเกี่ยวล่าง
ชรมันต้องชกแบบนี้มันต้องเดินให้ดุแบบนี้ สันเพชร เสีย หายแทงขวา
ดิ้งดิ้งเลยแล้วตีด้วยเข่าขวา

หนีบต้นแขนซ้ายไว้ล็อกอยู่เลย
ถ้ามันไล่แขนอยู่ตีไม่ได้ก็เกมจะลำบากนะครับ

นี่มันเริ่มใช้ความใหญ่ความสดแล้วสันเพชรคล้องแล้วตีแล้ว

โอ้มีศอกกลับมีศอกกลับเอาหัน หันหัน เออเอาแล้ว

ล็อกมายัดยัดยัดติดใน

หันมาบวกศอกแล้วมวยเก๋า
ชกไปชกมาตัวยิ่งเล็กเลย
ล้มไหมว้าว เจอดอกนี้

น้ำเงินถ้าน้ำเงินไล่ในอยู่แบบนี้สนุกยันยกห้าเลยนะครับ
ไล่แขนแบบนี้แดงก็ตียากด้วย
แต่ว่ามันอยู่ในตลอดนะ
มันนัวเนียนัวเนียอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยมวย
มันก็วัดกันที่ความแข็งแกร่งเหมือนกันนะ
ไล่ไม่ได้ขึ้นบนไม่ได้จับล่างจับล่างไม่ได้ช้อนจับบน
โอ้ยวิ่งกันมาชนเข่าเลยครับสันเพชร
แต่พละกำลังความสดเนี่ยมันอยู่ที่สันเพชรแดงอะ
วินาทีสันเพชรต้องขยับเปิดเกม
แข้งซ้ายหน้าเตะ แข้งขวาเตะโตดติด
แข้งแหลมสวยเลยครับลูกนี้แสนเพชรได้ความใหญ่ด้วย
กระตุกแทง มีแทงแหลมน้ำเงินยังไล่แขนอยู่
สู้ในด้วยนะครับน้ำเงิน ฟ้ามงคลแทงบางไทร
ต้องสู้ในอย่างเดียวหนีไม่ออกแล้ว
แดงเอาสดเข้ามานี่หายใจลดต้นคอเอาแบบหายใจไม่ทันเลยนะครับ
น้ำเงินต้องตีเหน็บตีสู้ด้วยแทงซ้ายเข้าไหม

มันขยันดีเหลือเกินนะ สิงห์เพชร จบสวยกว่า
โอ้โหฟันทีเดียว เลย ทีเดียวเลย ไป เลย
เป็นประตูเลย โอ้โหไม่ไม่ทันระวังนะเจอ
มันโดนเข้าไปนี่จังหวะเป็นประตูเลยยอดเยี่ยมเลย

เชียร์กำลังมันเลยนะโอ้โหตาค้างเลย

เต็มๆอะ ช้าๆชัดๆแบบนี้โอ้ไม่ต้องห่วงอะ
มุมของไทยรัฐทีวีมีให้ชมกันหลายช็อตเลย
ตีกำลังมาเฮแล้วครับกำลังมันเลยล่ะ
ตีต่อเนื่องกำลังได้ใจเลยครับเจองัดศอกเข้าไปตึ้งเดียว

ดูเกี่ยวอย่างโอ้โหเนี่ยศอกสั้นเข้าไปเต็มเลย นะ
จึงเดียวเลย เพลิน เพลินอะไม่ ไม่ทันระวังนะ
โดนเขาบุกเข้ามาแหมแก้แค้นคือสำเร็จนะครับ
แทมบางไทรเสียทายาทไป มาได้ฟ้ามงคลเอามาสวยสดงดงามเลยนะครับ อืม
ลูกนี้เด็ดขาดเลยนะ อืมเด็ดขาดสวยงามด้วย

จบยกสี่ไหม ยกสี่ไหมพี่ปะ
ก็ผู้ชนะนะครับผู้นำรายการในวันนี้ครับ
นำแสงก่อสร้างไปในยกที่สี่
สวยงดงามครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ